ถ้าเราแก้ตรงต้นเหตุไม่ได้ แล้วมาแก้เอาตอนปลายเหตุ
ค่ะ มันไม่มีทางจะแก้ได้เบ็ดเสร็จหรอกครับ ปัญหา
มันก็จะวนเป็นงูกินหางกันไปเรื่อยอย่างนี้
แหละเรื่องการแก้ปัญหานี่นอกระบบนี่ก็เหมือนกัน
ก็เห็นพยายามแก้กันมาแล้วหลายรัฐบาล ยิ่งแก้ปัญหาก็ยิ่งมาก
เพราะเราแก้กันที่ต้นเหตุไม่ได้ ต้นเหตุที่สำคัญคือความลำบากยากจน
ไม่มีจะกินแต่ว่าอยากทำมาค้าขาย
อยากหารายได้ให้พอได้มีเงินประทังชีวิตไปวัน
เมื่อไม่มีเงินมาทำทุนมันก็ค้าขายไม่ได้สิครับ
ประกอบอาชีพไม่ได้ คนที่ลำบากเดือดร้อนไม่มีอาชีพ
เขาก็ดิ้นลนหาแหล่งเงินกู้ มาเป็นทุนค้าขายกันวันต่อวัน
แหล่งเงินกู้ แหล่งเงินทุน ที่รัฐบาลพยายามจะจัดให้
ออกเป็นโครงการเยอะแยะ ผ่านธนาคารรัฐชื่อเท่
เผินก็สวยหรูดี คือคล้ายกับว่ากู้ได้ง่าย
ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันต้องเอาอาชีพไปค้ำประกัน
คล้ายกับว่ากู้ได้ง่าย แต่พอเอาเข้าจริงจริงมัน
มันมีอุปสรรค มันมีปัญหาเยอะเลยครับ
คนลำบากยากจนเข้าไม่ถึงกู้ไม่ได้
ตามที่รัฐบาลแต่ละชุดโปรยยาหอมให้
เขากู้ไม่ได้ สุดท้ายก็หนีไม่พ้นเงินกู้นอกระบบ
ซึ่งมันมีทั่วอยู่ทุกถั่วระแหงทุกตำบลทุกอำเภอ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ถึงขั้นออกใบปลิวเชิญชวน แจกจ่ายไปถึงหน้าบ้านแล้วด้วย
ทีนี้ถ้าถามว่าการปล่อยเงินกู้นอกระบบ มันผิดกฎหมาย
แล้วดอกเบี้ยก็สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เออแล้วทำไมจึงมีได้
ทำไมถึงอยู่ได้ ทำไมตำรวจไม่จับ ทำไมตำรวจ ปล่อยให้มี
คำตอบง่ายก็คือว่า ตำรวจเขาก็หลิวตาเสียข้างหนึ่ง
เพราะตำรวจคิดว่าเออถ้าไม่มีนายทุนปล่อยเงินกู้
ชาวบ้านก็ยิ่งเดือดร้อนหนักเข้าไปอีกเพราะไม่มีทุนจะเอาไปทำมาค้าขาย
เอาไปทำมาหากิน ถ้าไปจับกลุ่มกันหมด
ก็ยิ่งตัดช่องทางทำมาค้าขายของประชาชน อันนี้ว่ากันโดยเหตุผลที่เรียกกันว่าเป็นเหตุผลโดยสุจริต
คือตำรวจคิดอย่างนี้ แต่มันก็มีเหตุผลที่ไม่สุจริต
มันซ่อนเล้นตามมาคือ นายทุนเงินกู้นอกระบบเหล่านี้
เขาส่งสวยให้ตำรวจท้องที่ควบคู่กันไปด้วย ตำรวจมีเอียวด้วยว่าอย่างนั้นเถอะ
แลกกับการทำไม่รู้ไม่ชี้ ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยสัมภาษณ์อดีตรองอธิบดี ดี เอส ไอ
ท่านเคยบอกว่าจากการรวบรวมตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก
ตำรวจท้องที่เกี่ยวข้องรู้เห็นเป็นใจกับนายทุนเงินกู้นอกระบบ
มีอยู่เยอะมากเป็นพันพันคน ท่านบอกว่าประมาณสองพันคนนะ
ที่ผมจำได้ นี่คือเหตุผลที่ว่า ทำไมนายทุนเงินกู้นอกระบบ
มันจึงไม่หมด มันจึงมีอยู่ เมื่อยังมีอยู่ และหมดไปไม่ได้
มันก็เป็นที่มาของการปฏิบัติการคมครู
ถึงขั้นส่งคุณคนไปทำร้ายร่างกายไปคมครูแล้วเราจะเห็นข่าวแบบเนี้ย
ออกมาเป็นคลิปข่าวเป็นระยะระยะช่วงหลัง เพราะว่ามีคนถ่ายคลิป
แล้วส่งก็ออนไลน์ แล้วก็มาออกทีวี
ล่าสุดที่อุดรธานีเนี่ย
ที่ตำรวจใหญ่ระดับผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
บินไป ไปกวดขันสั่งการเองว่า ตำรวจต้องเอาจริงนะ
ตำรวจต้องเด็ดขาดกับพฤติกรรมการทวงหนี้และทำร้ายร่างกายกันนะ
ต้องดำเนินคดีกับแก๊งทวงหนี้พวกนี้ให้ถึงที่สุด ให้คนพวกนี้ได้รู้ว่าถ้าขืนทำอย่างนั้นเนี่ย
จะต้องถูกดำเนินคดีถึงที่สุดแล้วต้องติดคุก
นั่นคือคดีการทำร้ายร่างกายที่เป็นคดีอาญาด้วย ถ้าตำรวจท้องที่เอาจริง
ไม่ทำตัวเอ็นเอียงไปอยู่ข้างนายทุนเงินกู้ ปัญหามันจะคลี่คลายลงมาเยอะครับ
ทีนี้ก็เหลือปัญหาดอกเบี้ยโหด มันจะแก้กันยังไง
คลิปข่าวที่ออกเป็นข่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันมีสองสองคลิปนะ
คลิปหนึ่งกู้เงินมาห้าพันต้องส่งดอกเบี้ยวันละร้อย อีกคลิปหนึ่ง ไปกู้มาเจ็ดหมื่น
ต้องจ่ายดอกวันละสี่พันเอาเฉพาะอย่างเดียวเนี่ยนะ
ดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ย เดือนละแสนสองนะฮะ
มันดูคลิปแล้วก็ชวนสงสัยว่า มันทำกันได้ยังไง
มันทำกันได้ยังไงนี่เป็นบ่อเกิดของความลำบากความเครียด
ที่เจอกันอยู่เยอะมากตอนนี้เรื่องเป็นหนี้
นอกระบบเนี่ย ผมนั่งดูข่าวพวกนี้ก็นึกในใจถึงกรณีที่ว่า
ที่ผ่านมาเนี่ย มีกรณีคนฆ่าตัวตายเยอะเลยครับ
เกือบทุกรายจะมีคำบอกเล่ามาจากคนใกล้ชิด คนในครอบครัว
ว่าสาเหตุหนึ่งที่ที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายก็เพราะว่า
ไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบมา แล้วหาเงินไปใช้หนี้เขาไม่ได้
แล้วเจ้าหนี้มันก็ส่งคนมาทวงทุกวัน ถูกคมคู่ทุกวัน
เครียดทนไม่ไหวหนีปัญหาฆ่าตัวตาย
แล้วหนักไปกว่านั้นก็คือที่เราเห็นข่าวบางกรณีเนี่ย
ที่เขาคิดว่าถ้าตัวเองตัดช่องน้อยแต่พอตัว
ตายไปอ้าวแล้วเมียลูกจะอยู่กันยังไง
รายได้ก็ไม่มี ไอ้คนทวงหนี้มันก็ต้องมาอารวาสเอากับลูกกับเมียต่อ
จะต้องรับภาระหนี้สินต่อจากตัวเอง

ฆ่าตัวตายกันยกครัวไงครับ
แล้ววิธีฆ่าตัวตายกันยกครัวคนที่เขามีปืนเขาก็ใช้ปืน ไม่มีปืน ก็ใช้วิธี
อังเตาเอาเตาอังโล่มาแล้วจุดไฟลงควัน
ฆ่าตัวตายในรถมั่งในห้องมั่ง
ก็ลองคิดดูนะครับว่า กว่าจะตายเนี่ยต้องทรมานกันแค่ไหน
ทั้งลูกทั้งเมียทั้งตัวเอง
ข่าวแบบนี้บ่อยก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่ประเทศไทยเราจะมีโศกนาฏกรรมแบบนี้
ไปอีกนานแค่ไหน เราจะมีโศกนาฏกรรมแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่
และจะเกิดขึ้นมาในวงกว้างตามมามากน้อยแค่ไหน
โศกนาฏกรรมที่เจอความลำบากยากจน
จนต้องหาทางออกโดยการฆ่าตัวตายกันบ่อยในขณะนี้
นี่เป็นปัญหาที่ต้องช่วยกันคิด
แล้วช่วงนี้มันยังไม่ถึงที่สุดหรอกครับ
เพราะว่าผลกระทบจากโควิดระบาด ตอนนี้ก็ยังระบาดอยู่มาก
ถึงแม้ว่าจะไม่มีอาการรุนแรง
แต่ว่าผลกระทบที่ทำให้ทำมาหากินลำบาก
ฝืดเคืองแรงแค้นมันก็ยังอยู่
การทำมาค้าขายที่ยังถูกจำกัด
เงื่อนไขต่างก็มีอยู่
ไม่มีรายได้ก็ยิ่งหนักเข้าไปทุกวัน
คนทำมาค้าขายเขาก็เดือดร้อน
ก็แขวนป้ายสู่ ปิดกิจการปิดกิจการปิดกิจการ
แต่ละกิจการที่ถูกปิดไปนั้นเนี่ย
หมายถึงการสิ้นเนื้อประดาตัว
และหมายถึงส่งผลกระทบไปถึงพนักงานลูกจ้าง
ที่เคยมีรายได้ก็ไม่มีรายได้

ที่เกิดความเครียดแล้วก็วนกันอยู่อย่างนี้

วันพรุ่งนี้เนี่ยวันมาคะบูชา
มีคนส่งคลิปมาให้ผม

รายการสิทธิ์ขีดเส้นใต้วันนี้
เป็นข้อเตือนใจจากหลวงปู่มั่นครับ
คนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มั่นเนี่ย

หลวงปู่มั่นท่านมีคำสั่งสอน
ให้สติเตือนใจไว้ยังไง

ลองสูดลมหายใจลึก
แล้วคิดดูว่าทุกวินาทีที่ผ่านพ้นไป

เวลาของเราน้อยลงไปอีกหนึ่งวินาทีแล้วนะ
ท่านบอกว่าเรื่องหลายเรื่องที่ผ่านเข้ามา
มันก็แค่กระทบเราชั่วครู่ชั่วคราว เดี๋ยว

อีกคำสอนหนึ่งที่ท่านให้สติ
ความสุขง่ายที่เรามองข้าม
ถ้าวันนี้เรายังกินข้าวได้อยู่

แค่นี้คุณก็ถือว่าโชคดีกว่าใครอีกตั้งหลายคนแล้ว
ฟังทั้งหมดนี้แล้วถึงจะไม่มีใครช่วยเราได้

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณนะคะอาจารย์สุภาพ

จริงมันเกิดเป็นปัญหาเป็นวงเป็นลูกโซ่แบบนี้จริง

ถ้าประชาชนยังไม่มีอยู่ไม่มีกิน
เราไม่สามารถจะไปเข้ากู้ตามระบบที่มันควรจะเป็น

เขาก็ต้องไปพึ่งเนี่ยนอกระบบ